สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด
ใหม่ อืม มา แล้ว ใหม่ ให้เยอะ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ รอสัก ครู่หนึ่งนะครับ
ให้คุณแม่เขาได้แบบว่าอะไรก่อนแป๊บ นี่ไงคุณแม่มาแล้ว อยู่ในระหว่างการเดินทาง
คุณแม่เร็วคุณแม่นี่นะฮะมาเรียบร้อย

เปิดไมค์ด้วยค่ะทำทุกอย่างด้วยค่ะคุณแม่

สวย สวัสดีคุณมดดำด้วย วันนี้
นะคะเดือนนี้เนี่ยเผลอได้มาบ้างอะไรบ้าง
พรุ่งนี้มาไหม อะไรนะ
ยังไม่ได้เปิดมีภูไม่ยอมเปิดไหมฉันมุดแต่หัวเราะฉันอีบ้า นี่
วางยามดอีกแล้ว หน้านวลมาเลย
ครับผม วันนี้คนพูดถึงเรื่องของมูลนิธิ
คุ้มครองเด็กที่อำภาวากันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
คือจริงเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยี่สิบสี่ตุลาคมแล้ว ครับ
คือมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเขาเข้าไปทำกิจกรรมที่มูลนิธินี้
แล้วปรากฏว่าน้องที่อยู่ในมูลนิธิเนี่ยค่ะเขามีการแบบบอก
ขอความช่วยเหลือจากน้องนักศึกษาที่เข้าไปทำกิจกรรม
บอกว่าเขาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกใช้แรงงานด้วย
ทางน้องนักศึกษาเองเขาก็เลยมีการแจ้งไปที่เพจเส้นได้
ก็มีการเช็คเรื่องราวต่างกันนะคะ
ปรากฏว่าเรื่องราวเนี่ยก็คือคนรอถามครูยุ่น
เพราะว่าครูยุ่นเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริหารมูลนิธินะคะ

นางลักษณะอิสรางกูลณอายุทยาค่ะ
ตามพรบคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ไปรับเด็กที่สถานสงเคราะห์เด็กนี้ค่ะออกไป

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการนำเด็กในมูลนิธิออกไปยี่สิบสามคน
ล่าสุด ครูยุ่นหรือว่านายมนตรีสินทวีชัยนะคะอดีตสวสมุทรสงคราม
ก็เดินทางมาที่มูลนิธิคุ้มครองเด็กอำเภออำภาวาเนี่ยนะคะ
ก่อนจะกล่าวบอกว่าตัวเขาเองมาตามหมายเรียกของเจ้าหน้าที่
ข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กแล้วก็อาจจะมีข้อหาใช้แรงงานเด็กด้วย
โดยเด็กพวกนี้เนี่ยไม่มีบ้าน
ครูยุ่นบอกแบบนั้นถูกรังแก่ถูกทำร้าย
มูลนิธิเนี่ยค่ะเขาก็เลยรับมาดูแล
ซึ่งมูลนิธิเขามีอำนาจการปกครองถูกต้อง
สามารถที่จะทำโทษเด็กเหมือนพ่อทำโทษลูก
แล้วท่านก็บอกว่าไม่ได้รุนแรงเกินกว่าเหตุ
ทางด้านนายสิริศักดิ์สิริมังคลา
รองผู้ราชการจังหวัดสมุทรสงครามรักษาราชการแทน
ท่านก็บอกว่าทางจังหวัดมีการมอบให้
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคง

แล้วก็ทีมสหวิชาชีพไปสอบถามเด็ก
ที่มีกรณีร้องเรียนว่าถูกทำร้าย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนำตัวเด็กทั้งแปดคนออกจากมูลนิธิ
ไปอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็ก
แล้วก็ครอบครัวจังหวัดสมุทรสงคราม
คาดว่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถนำตัวเด็กออกมาได้อีก ยี่สิบสาม คน
โดยเหลือเด็กอีกยี่สิบสี่คนนะคะ
ที่สมัครใจอยู่ในมูลนิธิต่อ
ก็แบ่งเป็นเด็กเล็กเนี่ยค่ะสิบสี่คน

อายุน้อยที่สุดก็คือสองขวบ
อายุมากที่สุดคือสิบหกนะคะ
ตั้งแต่เดิมเนี่ยมูลนิธิมีเด็กในความดูแลทั้งหมดห้าสิบห้าคน ครับ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยทางสำนักงานพัฒนาสังคม
รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะสอบถามเด็กค่ะ
เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่าง
หากพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีอำนาจที่จะสั่งเพิกถอน

คือตอนนี้บางคนก็มีการไปสอบถามผู้ปกครอง
เรียกว่าเป็นแบบคนที่เคยดูแลน้อง

ก็จะมีน้องอยู่ประมาณสามคนเป็นพี่น้องกัน
คุณแง่เขาก็เอาเข้าไปอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก

เขาไม่สามารถที่จะแบบดูแลน้องได้

เขาก็บอกว่าถ้าเกิดทางมูลนิธิปิดไปจริง
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง
เพราะว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะดูแลแบบน้องได้

ก็ต้องรอไปฟังกันแบบชัดเจนว่ายังไง

คือมีน้องที่เขาแอบถ่ายคลิปออกมา
ว่าแบบมีการตี

เช่นเอาเสื้อไปคุกอุจจาระปัสสาวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าวันนี้ครูยุ่นเขาออกมาพูดนะคะเรื่องเสื้อ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีการทำแบบนั้น
คือครูเขาก็มีการอธิบายเรื่องของการใช้แรงงาน
เขาก็บอกว่าแบบเด็กเนี่ยก็คือตามเขาไปทำงานตามไปทำ

สมัครใจไปทำก็มีการไปกวาดใบไม้หรืออะไรอย่างนี้
แต่ตามที่น้องบอกก็คือเหมือนไปทำงานที่รีสอร์ท

สี่ห้าขวบอะน้องมันเด็กเกินหรือเปล่า
ใช่ แต่ถ้าไปช่วยทำความสะอาดเนี่ยพอเข้าใจได้

แต่ถ้าเป็นงานหนักแล้วถ้าเกิดอันตรายขึ้นมา
มันก็จะเสียอีกตรงนี้นะครับ
แล้วก็แต่ทางมูลนิธิเขาบอกว่าให้ฟังความของเขาบ้าง

เผยแพร่ให้กับน้องทำให้เด็กเนี่ยมันเสียกันหมด
แล้วก็พยายามดึงแล้วดึงอีกนะฮะ
ก็พยายามที่จะดึงมาหลายต่อหลายปีหลายต่อหลายเดือนแล้ว
เขาก็พยายามเต็มที่เขาอยากให้ฟังทางมูลนิธิเขาด้วย
ค่ะแต่จริงก็คือมีการแจ้งข้อเก่าหาไป

ซึ่งครูยุ่นเองเขาก็ออกมาปฏิเสธทั้งสองข้อกล่าวหาเลย
ใช่ครับค่ะแล้วก็เมื่อช่วงบ่ายบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีการแบบว่าแถลงข่าวคุณยุ่นก็ออกมานั่งอธิบายเป็นข้อให้ฟังนะคะว่า

หลังจากนี้ก็อย่างที่บอกไปเขาก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างรวมไปถึง
นี่แหละว่าจะปิดหรือว่ายังไง
อาจจะปิดสถานสงเคราะห์แต่ตัวมูลนิธิยังอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ต้องไปเช็คเรื่องเงินของมูลนิธิอีก
เพราะว่าจริงมันก็มีการ ใช่อะไรอย่างนี้ด้วยมันมีเงินที่เขาบริจาคกันเข้ามา
เรื่องของเส้นทางการเงินในมูลนิธิต่างด้วย

เพราะเขาก็พูดอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าฟังมูลนิธิบ้างนะ
เพราะเด็กเอายาเสพติดเข้ามาจะปล่อยให้เด็กเล่นยาเหรอ
ครับผมนะเดี๋ยวทางพมเขาไปคุยหลังบ้านกันหมด
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยหลังบ้านแล้วก็หาข้อสรุปกันว่า
ตกลงแล้วจะสรุปไปในทิศทางไหน นะครับอืม

จริงแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยสามารถกลับบ้านได้นะ

เพราะว่ามีเด็กส่วนหนึ่งเนี่ยที่ไปแล้วไม่ยอมกลับมา

พอกลับบ้านปุ๊บไม่กลับมามูลนิธิแล้วก็มีอะไรอย่างนี้
ครับผมนะฮะจะต้องให้พมสรุปนะฮะอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วเดี๋ยวติดตามมาบอกคุณผู้ชมนะครับ

ไม่เปิดถึงตีสี่คนมันก็หาที่เที่ยวจนเช้า
ล่าสุดสุวรรณภูมินี่คือคนเมืองแบบ

แต่พอดีวันนั้นเนี่ยมีไฟล์ทลงเยอะ

เยอะมากหลายสิบไฟล์ทพร้อมกัน
คนก็เลยแบบว่าไปเบียดเสียดตอนแรกคนถามกันว่าเอ๊ะ
เจ้าหน้าที่ทางตมเขาแบบว่าทำงานช้าหรือเปล่า
ถึงแบบว่าคนถึงเอากันออกไปยืนถึงข้างหน้า
แต่จริงแล้วคือด้วยความที่ไฟล์ทนั้นในชั่วโมงนึงเนี่ย

แต่ก็โอเคล่ะแม้ไม่ให้เปิดเขาก็เปิดกันอยู่แล้วหรือเปล่าตี
ตีห้าเราอย่าแบบว่าก็รู้กันอยู่แล้วว่าอย่า

ก็มีที่ต่อถึงตีสี่ตีห้าทุกจังหวัดอะ ถ้าคนเที่ยวด้วยกันอ่าใช่
ทุกอย่างเราจะไปเที่ยวกันต่างจังหวัดเมื่อก่อนเนี้ย

แต่ถ้าจะพูดถึงแบบอุ้ยกฎถูกกฎหมายตีสองปิดอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้าน
แล้วถามว่าความจริงคือ
วงเล็บกลับว่าความจริงคือทุกคนนักเที่ยวนักดื่ม
๑๕พฤษฎิกายนเนี่ยยังเอาเข้าคอลเวอร์เลย
กับหวยออนไลน์ ถูกต้องป่ะ

เอาเข้าคอรมอเลย ก็ดูซิว่า พื้นที่ไหนบ้างที่เขาให้เปิดได้ถึงตีสี่ ฮะ โอเคอาจจะเป็น โซน นิ่งเนาะ เออ ถ้าอย่างนั้นโอเค ก็ จัดโซนนิ่ง เถอะเพราะ เขาเขาแ ต่เปิดตีสี่ก็เข้าใจคนบ้านข้างๆเหมือนกันนะ อ่า เป็นโซนนิ่งดีกว่า จริงค่ะ
ใช่ ที่แบบรถจอดไปขวางเขาบ้างหรือเสียงดังแม่มันต้องเป็นโซนนิ่งนะ
แต่เขาก็ต้องแบ่งเป็นโซนนิ่งอยู่แล้วเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องทำเรื่องส่งไปที่การประชุมคอรมออ่า
หรือคณะรัฐมนตรีคาดว่าจะเสนอได้ภายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายน หากได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมครม. ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยก็สามารถออกข้อยกเว้นได้ทันทีนะฮะเพราะมีความพร้อมอยู่แล้ว
เขามีความพร้อมอยู่แล้วทุกร้านพร้อมอยู่แล้วครับแม่ นะฮะ แหมอย่าลืมถ้าสมมติเราพูดกันแบบว่า
ตรงๆอะ สามปีเขาก็ไม่มีรายได้นะ ล้ม หายตาย จากไปเกือบหมดนะ อ่า อ่าใช่แล้วก็ หายไปอ่า
ถ้าทุนไม่หนา ใช่ไหมล่ะ โดยพื้นที่เนี่ยเสนอไปเอา ถูกต้อง นะครับผม
กรุงเทพเพราะฉะนั้นคนก็เลยมาโฟกัสว่า
อ้าวกรุงเทพเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้าง ฟังดีๆนะฮะ หนึ่ง อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
เขาก็เลยบอกโอเค ข้าวสารนักท่องเที่ยวเยอะ สองซอยคาวบอย อ่าฮะ โอ้ อโศกยี่สิบเอ็ดครับผม ซอยคาวบอยอยู่อโศกไงอโศกเลย สามซอย พัด พง ที่ไหน พัดพงศ์อ่าเพราะฉะนั้นแล้วท่องเที่ยวหลักต้องเป็นต่างชาติ
ส่วนใหญ่แล้วดูสถานที่เที่ยวที่เขาเปิด เออ ถูก ใครที่เราคิดกัน อาร์ ซี เอ รัชดงรัชดา
แต่ที่จริงควรจะรัชดาเพราะรัชดาตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ
ใช่ แต่ในอนาคตเขาบอกจะมีการปรับเปลี่ยนรัชดากันใหม่เหมือนกัน
หรือมันอาจจะแบบว่ากว้างเกินไปเพราะถนนรัชดามันก็เส้นนั้นมันใหญ่
ยาวด้วย แต่ในจุดที่เขาเปิดมันก็จะเป็นถนนเป็นแบบหนึ่งเส้นไปเลย
เพราะว่าคนมาเที่ยวรอยกระทงเยอะนะ

แล้วเนี่ยทุกที่จัดหมดเลยที่มีน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำหนองบึงคลองเล็ก

หลังจากที่เนี่ยเราที่ต้องกรุงเทพจะมีอยู่สามจุด
คือข่าวสารข่าวบอยพัดพงศ์เนี่ย
เนื่องจากเขาวัดจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
หากได้รับการอนุมัติจากคอรมอปุ๊บ

ที่บังลาภูเก็ตก่อน นะฮะตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้น ครับผม
เพราะอะไรเพราะมีความพร้อมมากที่สุด
ทั้งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวภาคเอกชนผู้ประกอบการและก็ชาวชุมชน
สำหรับเทศกาลเฉลิมฉลองต่างรอยกระทงที่กำลังจะถึงคริสต์มัส
เขาดาวน์มันจะยาวไปถึงสงการอะ
ก็ต้องมีการดูแลความปลอดภัยจากหน่วยงานที่ดูแลภายใต้
ว่าราชการจังหวัดอยู่แล้วโดยแนวโน้มนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาไทยนะครับ
เขาคาดว่า ทั้งเดือนพฤศจิกาธันวาคมเนี่ยจะต้องทำให้ได้อย่างน้อยรวมกันเนี่ย
ล้านคน หรือเดือนนึงเนี่ยตกแล้ว หนึ่งจุดสาม ล้านคน
เพื่อให้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย
ตอนนี้เราตั้งกันไว้ว่าสิบล้านคน

เงินเม็ดเงินต่างชาติก็เข้ามา
ตอนนี้สายการบินทุกอันจับกลับมาหมดแล้ว

พี่มีโอกาสไปก็มะตูมมันลากไปอะ

เขาใหญ่อย่างนี้ เขาใหญ่แล้วแบบว่า ใหญ่หมด
ใช่ทันสมัยมาก แล้วก็ตีสี่ตีห้าเปิดนะ
ถูก อันนี้คือในใน อ๋อในตัวเมืองเวียงจันทร์เลย ในเวียงจันทร์เลย
เขาก็เอาดีเจจากไทยเราเนี่ยไปนักลงนักร้องเนี่ย ถูกนะฮะดีเจดังก็ไปเปิดที่ไทยเปิดที่ลาวเปิดที่เวียดนาม นักร้องไปกันทุกอาทิตย์แม่ ใช่ไหมฉันเพิ่ง
ฉันลงฉันลงฉันขึ้นฉันกลับกรุงเทพมาจัดรายการ
แพทย์แม่แม่ไปไหนอ้าวฉันก็กลับมาจากรายการ

เจ็บใจก็เปิดขวดเจ็บปวดก็เปิดแล้วยกแก้วนะครับ

เขาบอกว่าหลังจากที่นายกกลับมาเนี่ย

เอาไปดูเรื่องราวที่จังหวัดนครพนมค่ะ

เรียกว่าคุณครูกับนักเรียนภาวะเลย
ครูสาวกำลังสอนอยู่อยู่ดีมีหนุ่มคลั่งยาค่ะ

แล้วก็ ใช่ อีกแล้วค่ะ จริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะที่นครพนมนะ ยาบ้าอีกแล้ว อ่า ฮะ
อายุทยาก็มีเรื่องราวมันติดติดกันเลย
ร้อยตำรวจเอกลือชัยการุณหัวหน้าสายตรวจชุมชน
ตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุจากคุณครูโรงเรียนบ้านหนองประดุก
บอกว่ามีชายคลุ้มข้างยาเนี่ยค่ะเมายาบ้าเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่เองก็เลยรีบลงไปตรวจสอบ
โดยที่เกิดเหตุเป็นโรงเรียนสอนชั้นประถมและมัธยมค่ะ
อาคารเรียนเนี่ยสองสองชั้นนะคะ
บนชั้นสองก็สอนชั้นปหนึ่งส่วนชั้นล่างเนี่ยสอนชั้นปสอง
ท่านนี้ค่ะคือนางสวัยพักดีล้นอายุสี่สิบสามปี
เป็นคุณครูประจำชั้นป๑ทับสอง
ก็เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ในห้องเรียนเนี่ยก็มีนักเรียนทั้งชายทั้งหญิงนะคะ
อายุ เจ็ดถึงแปด ปีอยู่ สิบเจ็ด คน
นายธานิน ไอ้หนุ่มเมายาบ้าเนี่ยค่ะ

แล้วก็มีการตระโกนหน้าห้อง
บอกกับคุณครูสาวเนี่ยบอกว่าอย่าสอนเสียงดัง
ด้วยความที่คุณครูเขากลัวเขาก็เลยเงื้อมือไป
เพื่อจะปิดประตูห้องครับแต่

คนร้ายก็เลยเข้ามาแล้วก็พูดย้ำอีกทีว่าอย่าสอนเสียงดังก่อนที่จะกำหมัดซ้ายปรีเข้าไปชกเข้า
ที่หน้าคุณคุณครูเนี่ยสองครั้ง ต่อยคุณครูผู้หญิง โอ้โหนี่ต่อยผู้หญิงต่อยคุณครูเลย

ซึ่งมันไม่ใช่แค่ครั้งนี้คือครั้งแรกนะคะ

นายธานินคนนี้ก็ติดยาเสพติดเนี่ยแหละค่ะ

ฉมวกแทงครูชายรายหนึ่ง

อันนั้นคุณครูชายนั้นบาดเจ็บสาหัสเลย

คนร้ายถูกตำรวจจับกลุ่มไปนะคะ

ปรากฏก็คือออกมา

คดีทำร้ายร่างกายแล้วก็ยาเสพติด

ซึ่งในปีนี้ก่อเหตุชกต่อยคุณครูสาวมาจริง
อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่ครั้งแรก
คือเคยทำมาแล้วเนี่ยสองครั้ง

แล้วก็คุณครูก็มีการแจ้งความไป
เสร็จปุ๊บสองรอบกลับมาโดนอีก

คือยืนยันจะเอาเรื่องแล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แค่สอนธรรมดาปกติ แล้วหลังจากนั้นมาเขาตะโกนขึ้นมาปั๊บเรารู้แล้วว่าสัญญาณมันคงไม่ดีแน่ก็เลยรีบไปบอกห้องข้างๆ ให้ล็อกห้อง แล้วก็เลยมาล็อกห้องตัวเอง แต่เผอิญห้องตัวเองไม่มีกลอนแล้ว ให้ปิดล็อกห้อง
เขาก็ขึ้นมาเลยไม่ได้พูดอะไรกับเขาก็บอกบอกว่าอย่าเข้ามาก็แค่นั้นเด็กในห้องยี่สิบกว่าคนก็เลยซ่อนเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลยเงียบปิด ใช่ค่ะเด็กซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทั้งหมดเลยเราก็ดึงประตูไม่ไหวไงแล้วคราวนี้ก็เลยก็ได้แค่ต้านแล้วก็ยื้อยื้อ ซ่อนใต้โต๊ะเงียบ เหมือนเราเด็ก

ใช่เรื่องยาเสพติดมันกลายเป็นแบบว่า

ถึงบอกว่าวิตามินซีดีไม่ดีหายากกว่ายาบ้า

โรงเรียนย้ายนี่เขาก็ควรไปมากกว่า
เพราะว่าเหตุการณ์ก่อนนั้นก็เอาฉมวกไปแทงครูอะ
ติดคุกสามปีแล้วก็ออกมาแล้วก็ทำอีก

คิดดูว่าข่าวเกี่ยวกับยาบ้าแต่ละวัน

คว้านท้องยายอย่างเงี้ย อืม
ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าไม่ไม่มีอย่างพวกเราเนี่ย
เรายังโดนสอนสั่งสอนมาว่าตีพ่อตีแม่
ตกนรกเป็นเปรต ถูกต้องป่ะ ทุกวันนี้ดูข่าวสิ ใช่ ถูก อือฮึ
เมายาหลอนยาฆ่าแม่ ปุ๊บปรากฏว่าไปคว้านท้องยาย ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี อ่า
แล้วก็แม่เห็นแล้วทำอะไรไม่ได้เพราะกลัวโดนฆ่าเหมือนกัน เนี่ย ถูกต้อง
คุณลองไปไล่เรียงกันตลอดทั้งปีเนี้ยข่าวยาบ้า อืมล่าสุดตีหัวแม่เผาบ้านตัวเอง
ใช่ คือจริงต้องบอกว่านายธานินเนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้ที่เขาไป
เอาฉมวกไปทำร้ายคุณครูผู้ชายถูกต้องไหมคะ จริงครอบครัวเขารู้นะครับ
ว่าคนนี้เขาติดยาเสพติดแล้วก็เคยแบบเสพกัญชามาสมัยก่อน คือมันก็ทำอะไรลำบากมาก
ซึ่งนายธานินเนี่ยอย่างที่บอกเคยทำร้ายไปแล้วตอนนั้นเขาหนีไปอยู่เถียงนา
เขาก็ต้องพยายามไปจับตัวมาครั้งนี้เนี่ยค่ะเขาก็คาดการณ์ว่าเอาเสพยาเหมือนเดิมเลย
ทำร้ายร่างกายเหมือนเดิมเลยแล้วคุณหนีไปอยู่เถียงนาหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องแบบว่าส่งชุดสายตรวจไป ต้องไป รักษาความสงบเจอไหม
เมื่อตอนช่วงบ่ายนี้เขาแบบทำการไปล้อมเพื่อจะจับกลุ่มเนี่ยจับกลุ่มเขา
ค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าสรุปอะจับได้หรือยังนะ ได้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าช่วงประมาณสักสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคือตำรวจไปบุกล้อม
พื่อจะต้องไปจับเขา โอเคน่ากลัวจับได้ปุ๊บน่าจะบำบัดน่ะ
แล้วก็เป็นแบบนี้ติดยาเสพติดอ้าวติดคุกออกมา

ก็ที่เคยเขาถึงบอกไง ยาเสพติดแรกแรกไปขายยาบ้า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

รู้สึกว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็เหมือนเพื่อนเขา
เขายังติดต่ออยู่ติดต่ออยู่อาจจะแบบไปเยี่ยมบ้างไปอะไรบ้าง
แต่ท้ายที่สุดแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขารู้สึกสบายใจที่สุดเนี่ย

ซึ่งเนี่ยวันนี้แม้กระทั่งเขาเอาจริงกับที่เขาบอกว่าวันนี้
ทางกรมราชธรรมเขาบอกเลยนะถ้าสมมติมีใครเอายาเสพติดเข้าไป

วันนี้เพิ่งมี อ่า มีประเด็นมี คดี อ่าเพิ่ง แบบว่าก็มี เด้ง เจ้าหน้าที่ เนี่ย อืม มีข่าว
ดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐที่เป็นผู้ผู้คุมนะฮะนะครับผม
ตอนนี้ก็ออกไปห้ารายด้วยกัน นะฮะใช่ถูก ต้อง นั่นแหละเขาบอกว่าเอาออกหมดเลย
เพราะว่าเอายาเสพติดเข้าไปฉันไม่รู้
คือกฎหมายมันต้องน่ากลัวพอที่คนจะกลัวแล้วไม่ทำไง
ตอนนี้กลายเป็นว่าคนมันเหมือนมันไม่กลัวกฎหมาย
กลายเป็นว่ากฎหมายมันดูเหมือนแบบฉันอยู่เข้าไปแป๊บนึงเดี๋ยวฉันก็จะได้ออกมา
ถูกต้องนะฮะ ยังไงครับมด อ้าววันนี้
เพราะว่าผู้นำวันนี้เรารู้อยู่แล้ว

ซึ่งนายกก็แฮปปี้อารมณ์ดีโอ้มาแล้วประธานประธานาธิบดีของจีน
เพราะว่าน่าจะได้อยู่ระยะยาว

แต่แน่นอนว่าอเมริกาโจไบเดน ไม่มา ไม่มาโจไบเดนเนี่ย เขาตอบ ชัดเจนไม่ได้มา

แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็จะกลับไปงานแต่งงาน ของหลาน อ่า
วันนี้นายกประยุทธ์จันโอชาเขาได้มอบโรคเกียรติยศให้กับคณะผู้แทน
โดยงานภาครัฐที่ได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรม
และความโปร่งใสในการดำเนินงานโดยหลังจากเสร็จงานเนี่ย
นายกเขาก็เดินทางกลับออกจากธรรมเนียบรัฐบาลทันทีนะฮะ
โดยนายกเนี่ยให้ขบวนรถเนี่ยแม่ผ่านสนามย่าหน่อย
ก็ลดกระจกลงมาแล้วก็โบกไม้โบกมือเนี่ยนะส่งสัญญาณ
พร้อมกับยิ้มอย่างอารมณ์ดีเนี่ย นี่ดูดูดูให้กับคณะผู้แทนที่ได้รับรางวัลนะครับครับ
ขบวนรถผ่านหน้าห้องปฏิบัติการสื่อมวลชนประตูหนึ่งปุ๊บ
ขณะเดียวกันวันนี้ประเด็นที่วันนี้ทั้งโลกไอ้ทั้งประเทศไทยดีกว่า ครับ
พูดถึงเนี่ยก็คือการให้ต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดิน
อ่าใช่เป็นประเด็นใช่หมด ครับ อืม ต้องไหมฮะ วันนี้ทุกคนพูดถึงกันหมดแหละ ในแง่มุมต่างๆ
ปรากฏว่าวันนี้คุณสุธินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขาตั้งกระทู้สดถามนายก ว่า
สืบเนื่องจากกรณีที่คอรมอชุดเนี้ย อนุมัติหลักการเชิญชวนให้ชาวต่างชาติมาลงทุนเนี่ย
คนละไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาท ว่าเฮ้ยมันเป็นการเปิดช่องทางหรือเปล่า
ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของที่ดินในบ้านเราหรือเปล่า
ขนาดที่คนไทยเนี่ยเอาตรงตรงคนรวยเนี่ยก็รวยเหลือล้นอ่าฮะ
คนจนก็ยังไม่มีแม้กระทั่งที่ทำกิน ไม่มีแม้กระทั่งที่จะซุกหัวนอนถูกต้อง
ครับ เขาบอกว่าเนื่องจากทุกวันนี้เรามีความเหลื่อมล้ำในสังคมกันอยู่แล้ว
อืมถูกต้องไหมบางคนกินข้าวมื้อละเป็นหมื่นหมื่นแสนแสน
เป็นเรื่องปกติบางคนแค่ข้าวแกงจานนึงยังไม่มีจะกินเลย
มีแก๊ปช่องว่าง นี่ไงวันนี้คุณสุทินคลังแสงเขาอธิบายอย่างนี้
ตัวเองนั่งดูอยู่เนี่ยนะฮะ ข้อวิตกเนี่ยจะทำให้เกิดประโยคว่า
ขายชาติหรือเปล่า จึงอยากถามถึงความจำเป็นว่าเหตุผลอะไร อืม
ที่ต้องมีมติคอรมอลักษณะนี้ออกมาอันนี้คือพรรคฝ่ายค้าน
จากพรรคเพื่อไทยเขาก็ถามตั้งกระทู้ถามสดว่าโอเคละ
การที่เราจะเปิดช่องทางให้ชาวต่างชาติเข้ามาเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ย
ขณะที่คนไทยของเราเองเนี่ยต้องยอมรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราร้อยเปอร์เซ็นต์อะ อ่า
คนที่มีที่ดินจริงแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดสิบคือไม่มี
ยังไม่มี ยังไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองเนี่ย อ๋อครับ
ถ้าวันนี้เราเปิดทางให้ชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันจะสร้างความเหลื่อมล้ำ
เพราะทุกวันนี้ก็เหลื่อมล้ำกันอยู่แล้วคนจนคนรวย นะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงอยากจะถามว่าถามนายกถามคอรมอชุดนี้เลยว่า
เหตุผลอะไรเหรอที่มีมติคอรมอลลักษณะนี้ ปรากฏว่าวันนี้คุณอนุพงศ์
เขาก็ได้รับมอบหมายจากนายกเนี่ยให้มาชี้แจงว่า
การออกกฎหมายกระสวงใหม่เนี่ยเริ่มจากอะไรก่อน
ดีไม่ดี เราเนี่ยจะทำยังไงให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นมา ก็เลยมีการพิจารณาหลายเรื่องรวมถึงร่างกฎกระทรวงใหม่ดังกล่าวที่ต้องการให้ต่างชาติเนี่ยที่อยากเข้ามาพำนักในประเทศไทยในระยะยาวนะฮะ ได้มีการลงทุนด้วย โดยมีการตรวจสอบอย่างแรกเลยแบ็คลิสต์ต่างๆ เราไม่อืม อืม มีเจตนาจะขายชาติ

เมื่อมีการทักทวงก็ทำได้ฮะแต่ส่วนตัวคิดว่ากระทรวงอาจจะล้มก็ได้อืออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
กระทรวงอันนี้อาจจะล้มออกก็ได้ ครับผมนะฮะ เนาะมันก็เป็นประเด็นที่คน พูดถึงกันมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยแหละพี่ อืมเป็น ประเด็น มัน ก็แบบว่า เขาบอกมันก็ เหรียญสองด้านน้อง คือวันนี้เขาเข้ามาปุ๊บ พูดถึง เพราะ เป็นห่วงใช่มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ
เกิดขึ้นแน่นอน แต่ในระยะยาวล่ะ อืม แต่จ้างงานเป็นคนไทยด้วยกันหรือเปล่าไง ไม่อย่างน้อยเขาต้องจ้างเราสร้างบ้าน ซื้อบ้านข้าว เราซื้อก๋วยเตี๋ยวเราซื้ออะไรเราอ่าถูกซื้อที่
พี่เมย์สมมุติว่าต่างชาติเขามาครอบครองเนี่ย

ขณะที่จีนคนเขาเยอะเขายังให้อยู่ครอบครองแค่เก้าสิบเก้าปี
สมมุติเสียก็ต้องคืนให้กับรัฐไง

อย่างลาวก็ให้เช่าเก้าสิบเก้าปี

ง่ายว่าทุกวันนี้ปัญหาของของประเทศไทย

พวกเราพวกเราทุกคนเนี่ย
กำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ

คนมีลูกน้อยจนน่ากลัวน้อง

ใช่บางคน ถูกต้องตัวคุณเองก็ยังไม่มีลูก

สุดท้ายก็เด็กทำงานทุกวันนี้ก็ได้แค่ค่าเช่า

เมื่อก่อนถ้าคิดเปรียบเทียบกันรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะ ยังมีเงินซื้อที่ดินปลูกบ้านให้เราอยู่ได้ทุกวันนี้
แต่ทุกวันนี้เงินเดือนเราเยอะกว่าพ่อแม่เมื่อก่อนยังซื้อที่ดินไม่ได้เลย
เพราะว่าคนส่วนใหญ่สมัยก่อนนี้เวลามีตังค์เขาจะซื้อที่เก็บกัน
แต่รุ่นเราเนี่ยกลับไม่ได้ซื้อ

เมื่อก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าซื้อที่ดินเก็บได้

วันนี้สมมติเมื่อก่อนอะเราเราคิดว่าจะจะซื้อเก็งกำไรถูกต้องไหม อ่า ค่ะ
โอ้โหเจอภาษีกูปล่อยก่อน
ภาษีก็เรื่องหนึ่งราคาด้วยเราเอื้อมไม่ถึงอะเราเอื้อม

ภาษีถ้าเทียบไปแล้วถ้ามันยังไม่เท่ากับราคาที่จะซื้อ

แล้วจะให้ไปปลูกกล้วยไปปลูกกล้วยเหรอ

เขาบอกจะต้องปลูกมาก่อนห้าหกปีแล้ว

แต่ทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บอกให้ซื้อได้ทุกที่
เขากำหนดให้ต่างชาติซื้อแค่บางที่บางส่วน

ในที่สุดแล้วในเมืองก็ต้องเป็นของคนอื่นหมดอย่างเงี้ยเหรอ?

แล้วเขาบอกว่าที่เกษตรกรรมอะไรก็ไม่ให้ซื้ออยู่แล้ว

ไม่ใช่ว่าให้ไปซื้อในป่าในราชบุรี

ไม่ได้ให้ซื้อให้ซื้อในย่านที่เอาให้ลงทุนอะไรอย่างนี้

แต่คนก็มองในเรื่องของค่าต่างของค่าเงินอยู่ดีแหละ

ที่แบบจับจนแบบโรงพัก

พวกเราอะเมื่อก่อนหาเงินมา

ทุกวันนี้เขาเปิดเมมเบอร์ยาแล้ว

แล้วล่าสุดผับที่รัชดาแล้วก็ที่พัทยาก็เป็นของคนจีน

เนี่ยเขามาทำธุรกิจแบบบ้านเราแบบเต็มรูปแบบ
แล้วก็ให้คนไทยเที่ยวด้วยแล้วก็คนจีนเฉพาะเที่ยวด้วย
มีแบบว่าผับเฉพาะคนจีนโดยเฉพาะก็มี

ว่ามีไหมนักท่องอู้เราดีใจตบไม้ตบมือกันอย่างโอ้โหมากันเยอะเยอะเยอะเยอะคนแต่ในที่สุดคืออะไร
ของเขาหมดเลย แต่ถ้าสมมุติเราตอบโจทย์ได้ อืม
อย่างยามองยาดมของกิน น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ป่ะแค่ยาหม่องอะยังทำขายไม่ทันเลย

เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อข้อต้องมีข้อจำกัดในการที่จะซื้อที่ดินน่ะ
มันต้องมีแบบว่าต้องดูให้ดี

แต่บางฝ่ายก็บอกไม่ถอยเพราะมันการกระตุ้นเศรษฐกิจ
มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้แบบว่าเอ่อให้
ให้แบบประเทศไทยเราแบบมีการลงทุน

สมมุติในยุคนี้รัฐบาลชุดนี้

ยุคหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐบาลเงี้ยเขาเปลี่ยนได้

อย่างสุราสุราเก้าหน้าสมมุติเอาขึ้นมาใหม่ก็ได้

สมมุติสมัยหน้าไม่ผ่านได้ไหม?

มันก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรใหม่อะไรอย่างนี้

จริงแล้วไอ้เรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยคุณชาติชายชุม

ถูกต้องไหมมีตั้งแต่สมัยคุณทักษิณ
ตอนนั้นเป็นวาธกรรมทางการเมือง

ก็คงพอดีกันมั้งไม่เป็นไรหรอกครับ อ้าว อืมใคร

ต่างชาติจะเข้ามาแย่งที่ดินเรา ครับผม
ก็เห็นมีคนไทยหลายคนอยากไปอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน
ก็คงพอดีกันมั้ง ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่หนุ่มไม่ใช่มาไปทางนั้นซะแล้ว เมื่อกี้เรา

วัยรุ่นโฟลคิงกันดีกว่าเต็มคาราเบลเลย

คลิปวัยรุ่นโฟคิงบนรถไฟฟ้า
เจอผู้โดยสารหญิงใจเด็ดตะโกนสั่งสอนนะครับ
กลายเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์นะครับผมนะ

บางคนก็กลัวบางคนก็แตกตื่น

โดยในคลิปเนี่ยเผยให้เห็นชายวัยรุ่นสองคนครับมีการ
โตเถียงกันเสียงดังบนรถไฟฟ้า
โดยชายวัยรุ่นเนี่ยที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
มีการพูดว่าฝากไปบอกรุ่นพี่
ขณะที่ชายวัยรุ่นอีกรายหนึ่งเนี่ย

ได้พูดขอโทษและพยายามบอกให้จบ
ก่อนที่ชายวัยรุ่นอีกคนจะเข้ามาพูดว่า

ทั้งนี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ตำหนิการกระทำของชายวัยรุ่น

ท้ายคลิปที่กล้าตักเตือน

นี่ฮะนี่ คือจริงต้องบอกว่าสมุทรปราการเนี่ยเราเห็นแบบ

รถเมย์มอเตอร์ไซค์

ไม่ใช่แค่เฉพาะแบบต่างสถาบันด้วยนะคะ

อย่างเมื่อเช้าก็จะมีข่าวสถาบันเดียวกัน

กินข้าวแล้วเบื่ออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลบ้างนะฮะ

แต่บางทียังไม่ทันได้กินน้ำเกลือพี่

ที่ไหนให้มองหน้าแล้วเขม่นกันก็คือทะเลาะกัน
แต่ทีนี้มันก็จะทำให้คนอื่นที่อยู่รอบข้างเขาก็อาจจะรู้สึก

เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีการพกพาอาวุธไปในพื้นที่สาธารณะไหมหรือยังไง

แต่โชคดีนะช่วงนี้รถเมย์หรือว่ารถสาธารณะเนี่ยมีกล้องวงจรปิดแล้ว

นี่ไงแม่เดี๋ยวพอใกล้รับเอเป็กไงตอนนี้กรุงเทพ

ที่ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงในกรทมไง
ที่คุณชัชชาติยิ้มอ่อนเมื่อวานไงคนแชร์เยอะไง
ในกรุงเทพยังต้องแบบว่าปิดโรงเรียน

เบรกเนาะ

อะไรนะน้องเจ้าคุณ น้องเจ้าคุณ
หู มีสองตัวในโลก
เชื่อว่าเป็นพระอินทร์มาเกิดที่ไหนแล้วล่ะ

แถวบายพาสเนาะสายสายวังสารพีแก่งเซียม ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงแก่งเซียม
เปิดเผยน้องแมวชื่อน้องเจ้าคุณเป็นแมวเพศผู้ อายุของน้องก็ประมาณขวบกว่า
ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยอุ้ยรู้สึกว่าแมวให้โชคถูกหวยบ้างซึ่งตนเนี่ยมีความเชื่อโบราณ
แมวสี่หูเนี่ยคือพระอินทร์ที่ทำผิดแล้วถูกสาปให้มาเป็นแมวสี่หู
ซึ่งทางด้านสัตวแพทย์เนี่ยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ผาสุกเนี่ย
เขาตรวจสุขภาพน้องเจ้าคุณเบื้องต้นพบว่าน้องน่าจะอายุสักขวบนึง
น้ำหนักก็สามพันเจ็ดร้อยกรัม ตรงที่บริเวณใบหูเนี่ยพบว่าเป็นใบหูลักษณะที่มีการงอกออกมา
เป็นช่องแต่ไม่ใช่โพรงหูสุขภาพแมวถือว่าแข็งแรง

เหมือนกับหูมีแฉกออกมาเพิ่มขึ้นมาข้างใต้

แมวเขาบอกถึงเวลามันจะตายเนี่ยมันมันจะให้ตามันจะให้ตามันจริงจริง
แล้วตาจะสีไม่เหมือนกันด้วยหมด ใช่มีคนบอกเพื่อนฉันบอกเอ๊ะ
เลี้ยงอะไรนะ บางคนตาสีน้ำตาลบางตัวตาสีฟ้า วันก่อนไง
ไปบ้านเพื่อนเพื่อนเลี้ยงแมวยิ่งกว่าลูกอีกเธอ ห้อง อ่าฮะ
ทำไมอะเดี๋ยวฉัน รอตามเออเดี๋ยวมันตายปุ๊บมันจะให้ตา อืม
ฉันบอกเธอมันจะให้ยังไงเหรอ ฉันอยากจะเห็นจังเลยมันเป็นอ๋อ
เหมือนตาตาฟ้าฟ้าเลย ซื้อมาตัวละเป็นแสนแสนเลย ตาฟ้าเลย
ใช่นะฮะบ้านพี่ก็เลี้ยงสองตัวนะ เออตัวผู้ชอบหนี จริงเหรอ
ตัวเมียชอบนอนตัวผู้ชอบหนีตัวพี่ชอบหนู คืออะไรวะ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
เลี้ยงสองตัวเออตัวผู้ชอบอ่าตัวเมียชอบนอนตัวผู้ชอบหนี
แต่ว่าตัวพี่ชอบหนู เขาเล่นกับคำไงแม่ เขาเล่นกับคำ
แม่ต้องเก็ตหน่อยแม่มุกโบราณแม่ต้องพัฒนาหน่อย
หนุ่มล่ะ เมื่อวานไม่ยอมพูด เมื่อวานไม่กล้าพูดกับหนุ่มล่ะ
ฝรั่งทั้งคนไทยพร้อมใจกันแบบด่ารัวคนมาเฉลย
แต่ก็ยังงงอยู่ครับคุณผู้ชมครับกำลังเป็นที่

วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยกับภาพที่ Facebook นะฮะเครือสหสหพัฒน์แหลมฉบัง
ได้ลงไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับซึ่งเป็นภาพของถนนเทพประสิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมครับ
พัทยาครับโดยจะเห็นได้ชัดว่าท่อระบายน้ำเนี่ย
สูงกว่าขอบถนนครับสำหรับรถที่ขับขี่สัญจรไปมา
เป็นอันตรายอย่างแน่นอนโดยเฉพาะรถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์นะครับผม
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนเข้ามาให้ข้อมูลว่าภาพนี้เนี่ยคือการก่อสร้างถนนที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ
การที่ทำท่อสูงกว่าถนนแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะเอายางมะตอยเนี่ยมาลาดฮะ
แล้วก็ขอบยางมะตอยเนี่ยจะสูงเท่ากับขอบของท่อระบายน้ำนะฮะ
ถนนตอนนี้เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จครับและงานท่อก็อาจจะยังไม่เสร็จด้วยนะครับ
มีการเก็บงานกันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยใจเย็น
อย่างไรก็ตามครับถึงแม้จะมีการอธิบายแล้วว่า
ถนนนี้ยังสร้างไม่เสร็จรอลาดยางนะครับผมนะ
แต่ก็ยังมีคนวิภาควิจารณ์ต่อว่าให้รอลาดยางก็ควรมีรั้วกั้นให้เรียบร้อยไหม
นะครับไม่ใช่ปล่อยมาโล่งแบบนี้เพราะอาจจะเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุต่อคนทั่วไปได้
อันนี้มอไซค์ขับมาอันตรายมากนะฮะ ใช่ครับแล้วถ้าสมมติว่ามันคว่ำด้านหน้าเนี่ย กระเด้งกระเด้ง
มันคว่ำเท นะ แล้ว แล้วตัวเราไปด้านหน้าเนี่ยไปกระแทกอีกเนี่ย
อันนี้อันตรายสุดเลยนะครับผมเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วด้วย
เทยางมะตอยตามที่พูดจริงก็ต้องรีบ แต่หลายคนก็มีการคอม รีบเลย
น่าจะเป็น สิ่งสุดท้ายแบบที่เทเรียบแบบนี้นะฮะ นะครับ ไม่รู้เลย
ยางมาต่อย ถูกยังไงก็หาแบบกลวยมาวางไว้หรือว่ากั้นเชือกเอาไว้
หรือว่ามีไฟสัญญาณที่มันชัดเจนเวลาคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย
จะได้เห็นนะเด่นนะเพราะว่าตอนคืนผมว่าอันตรายมาก
และถนนเทพประสิทธิ์เนี่ยเป็นถนนสายหลักที่คนพัทยาแล้วก็คนทั่วไปใช้ด้วย
มอเตอร์ไซค์ เยอะด้วยเนาะ พัทยา อืมเอา ไปดูเรื่องของเงินทำศพผู้สูงอายุค่ะ นะครับ ถูกต้องนะฮะครับ ผมฝาก ด้วยแล้วกันครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข่าวออกมาบอกว่ารายละสามหมื่นบาท
ก็คือเอาง่ายคือรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวรัชดาธนาดิเรก
ท่านก็รีบออกมาชี้แจงเลยบอกว่าไม่ใช่รายได้สามหมื่นนะอันนี้สามหมื่นไม่จริงเลย
คือให้รายละ สามพัน บาทนะคะก็อย่างที่บอกไปมีการแชร์ข้อมูลผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
เนื้อหาเกี่ยวกับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
เรื่องของการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือค่ะ
ในการจัดการศพผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะคะก็คือเงินทำศพผู้สูงอายุเนี่ยรายละสามหมื่น
ตอบมาชัดเจนว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งการสนับสนุนนี้ก็คือจะช่วยอยู่ที่รายละ สามพัน บาท
ตามประกาศของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่ ก็คือมันต้องมีการเข้าหลักเกณฑ์อย่างที่บอกไปว่าต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะคะ
เกณฑ์ของเขาคือผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องอายุเกินหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีสัญชาติไทยเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ อืมครับ
หรือว่าผู้สูงอายุ ที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุอยู่ในสถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือว่าสถานที่ใดๆของรัฐ
หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดหรือว่าโบสถ์นะคะ
สำหรับการยื่นคำขอ สำหรับนี้นะคะก็คือครอบครัวผู้เสียชีวิตเองหรือว่าญาติของผู้เสียชีวิตที่จะมารับผิดชอบเรื่องของการจัดการศพเนี่ยค่ะ
จะต้องยื่นคำขอในท้องที่ที่มีผู้สูงอายุเนี่ยอยู่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านภายในหกเดือน
นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรพร้อมกับเอกสารนะคะอย่างเช่นใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุหรือหนังสือรับรองบัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชี
แล้วก็เลขที่ธนาคารของผู้ยื่นคำขอเพื่อที่เขาจะได้โอนเงินเข้าไป
ต้องทำเรื่องค่ะ เราต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ตรงนั้นไม่เกินต้องแบบว่าภายในหกเดือนด้วยนะคะ ต้องไหม ครับ
เขาก็จะมีกฎเกณฑ์ของเขา อ๋อคือจะต้องอยู่ตรงนั้นอะมาหกเดือนเนี่ย
ใช่อยู่ในทะเบียนบ้านภายในหกเดือน ไม่ได้ ไม่ใช่อยู่ดีเพิ่งมาอยู่สอง
ไม่ได้ไม่ได้กรณีถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะ
ให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขตส่วนจังหวัดอื่นอื่นให้ยื่นคำขอในท้องที่
อย่างเช่นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดที่ว่าการอำเภอจังหวัด
นี่ค่ะสำนักงานเทศบาลที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้น ครับ
ดังนั้นทำความเข้าใจใหม่
ไม่ใช่สามหมื่นนะคะรายละสามพันบาท เงินค่าจัดการศพของผู้
สามหมื่นก็รัฐบาลจนเหมือนกันเนาะ ใช่ไหมล่ะ
แต่ก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงอยู่ไม่หนีไม่หนีไปจากนี้
นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่วันนี้เนี่ยขับรถอยู่ก็เข้าปั๊ม
ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าขึ้นสี่สิบสตางค์เนี่ยก็เบนซินเก้าห้าจาก
โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
เอาละ พี่แอดคาราบาว นะฮะ นายแอดนี่แหละหลังจากที่เกิดดราม่าต้องยอมรับว่าร้อนแรงเลยล่ะ ออกมาฉะตอนนั้น ผู้ว่าราชการ สุพรรณบุรี อะ ครับ ผม
มีการมีโชว์ช้างด้วยแล้วก็มีงานประจำปีด้วย ที่นักร้องจะต้องไปร้องเพลงกัน
ถูกต้องนะฮะเป็นงานใหญ่ประจำปีเขาอะ ใช่ พี่ตูนก็ชอบไปเล่น
เพราะเขาเป็นคนส่วนใหญ่ศิลปินดาราที่เป็นสุพรรณบุรีจะต้องไปกันครับ
เจ้าตัวเนี่ยต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่กาญจนบุรี
ต่อมาผู้ว่าเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความกับอาแอดคาราบาลเนี่ยนะฮะ
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาล่าสุดครับเพจคาราบาล Official เนี่ย
ได้โพสต์รูปภาพพร้อมความข้อความระบุว่าเมื่อเย็นวันที่สามสิบเอ็ด
ตุลาคมกระผมนายยืนยงโอภากุลแล้วก็วงแรป แอดคาราบาว
ได้เดินทางไปสารกลางจังหวัดแล้วก็ได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อกราบขอขมาที่ได้กล่าววาจาร่วงเกินท่านตามที่เป็นข่าว
กระผมขอตอบแทนด้วยการแต่งเพลงประจำจังหวัดและส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
แก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจึงกราบเรียนมาถึงพี่น้องประชาชนว่า
กระผมสำนึกผิดแล้ว ครับผม นะฮะ อืม เนี่ยบอกจะแต่งเพลงให้ถูกผู้ว่าเลย
ทุกจังหวัดเลย ถูกต้องวันนั้นที่ข้าพี่แอดเข้าไปก็เอากีตาร์ไปให้ด้วย
แต่ท่านผู้ว่าบอกท่านเล่นไม่เป็นท่านก็เลยไม่ได้รับไว้
แล้วก็พี่แอดก็ร้องเพลงคนสุพรรณนะให้ท่านผู้ว่าได้ฟังท่อนหนึ่งนะครับ
มาถึงเรื่องราวของน้องชมพู่กันบ้างครับชมพู่อารยาต้อนรับอบอุ่นนะครับ
นะครับเตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปในวงการบันเทิงสำหรับ
น้องแพทิเซียนะครับเพราะว่าได้เลิกแต่งงานกับไฮโซโนตวิเศษนั่นเองนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีนี้แหละครับ สิ้นปีนะฮะ
ล่าสุดน้องชมพู่อารยาเอฮาเกตนะครับได้ในฐานะสะใภ้ใหญ่แห่งบ้าน
รังศรีสิงห์พิพัฒน์นะครับผมเปิดเผยว่าไม่รู้นะฮะ
จะฝากบอกอะไรเพราะว่าเขาน่ารักอยู่แล้วและทุกคนเนี่ยก็รักน้องอยู่แล้วนะครับ
ถ้าจะให้ฝากอะไรเนี่ยยิ่งมีน้องเร็วยิ่งดีครับยิ่งตอนนี้อายุยังน้อย
เรายังมีแรงที่จะเลี้ยงเขาแล้วก็จะได้พาเขาไปเที่ยวเร็ว
กับพี่สายพี่พาแล้วก็พี่เกลนะครับนะฮะ
ไปฟังเสียงชมพู่มีไหมลูก มีไหม
จริงไม่ไม่รู้จะฝากอะไรเขาน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็รักน้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยในความแบบเป็นคนน่ารัก
ยิ่งมีน้องเร็วยิ่งดี จะได้พากันไปเที่ยวพากันไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
กันเร็วกับพี่สายพี่พาพี่เกล
คุณโน้ตได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาพร้อมแบบว่าแซงหน้าพี่ชมกับพี่น็อตนะ
จะมีกี่คน ก็บอกว่าอยากได้แฝดสี่ โอ้โห
อันนี้ก็คือจากใจคนมีลูกช้านะ
ก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้ามีถ้ามีเร็วกว่านี้

นี่แหละเพราะว่าเรา ก็น้องก็น่ารักในแบบของน้องอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยก็คุณย่าก็เอ็นดูอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นก็รักษาความดี
แค่นั้นเองไม่มีอะไร อ่า ได้ลูกครึ่งหมดเลยเนอะบ้านนี้เนาะ
ใช่ อืม อาตีได้ลูกครึ่งหมดเลย แต่เขามีหลานเยอะบ้านเนี้ย
ถูกนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าคุณโน้ตกับคุณแพทริเซียนี่จะแซงน้องชม
หรือเปล่า แต่เขาบอกชัดเจนเลยว่าเขาแบบพร้อมจะมี
ลูกเลยนี่ใช่ไหม เขาอยากมีลูก เลย โอ้ดีเลย นะฮะ อ่านะฮะ
ครอบครัวใหญ่เลยเนาะสำหรับครอบครัวนี้นะครับ
เอ้าไปดูหนุ่มคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเรียกว่าปรากฏตัวไปปุ๊บเนี่ย
ทำให้แบรนด์บอกว่าโกยรายได้มาแบบมากมายทีเดียวนะคะสำหรับไบท์วชิรวิทย์ค่ะ
ให้เลยนี่เขาพาดหัวข่าวมาเลยอะ เขาเรียกว่าเป็นดาราศิลปินไอดอลชาวเอเชีย
ว้าว หล่อมากอะ แต่คนแบบไปกรี๊ดการ์ดนางเยอะมากเลยเนาะ อืม ออร่าเนี่ยอย่างเงี้ยดูเนี่ยเนี่ยคนเราเนาะออร่าฉ่ำไปหมดเลย แฟนคลับเยอะ
ติดดินที่นั่งกินข้าวข้างทางอ๋อนางยังปกติเถอะนางกินส้มตำเอ้าทำไมไป น้องไบท์เหรอ
กินส้มตำใต้ตึกตลอด เออ นางแบบใช้ชีวิตปกติจริง อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้โหน่ารักนะ
แล้วแบบว่าความน่ารักของนางอะฉันถามเพื่อนเพื่อนเก่านางอะ
บอกว่ายังบอกไอ้ไบท์ปกติเลยทุกวันนี้อยู่กับใครไบท์ต้องห่างๆจากไอ้เฟยนะลูก
เฟยพาเสียผู้เสียคนนะลูก หลังๆนี้ชอบไปอยู่กับเออไอ้เฟยชอบพาไปนั่งรถจิ๊บนะ เฟยพาโอ้
ผมเออนั่งทัวร์นะทัวร์พาทัวร์อีกแล้วนะครับผมหล่อนะ
ทำรายได้เยอะด้วย เพราะว่าอย่างไบท์กับเฟย์มันเป็นคู่กัน
ตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ไบท์ยังไม่ดังเลย

แฟนคลับเขาแฮสแท็กทุกเช้าเลย

พวกเขาจะมีคิวกลับมาทำอีกไหมเนาะโตแล้วเนาะหรือ
สู้ตายมากเมย์จริงจริง สุดตัวมากไปแบบทำกิจกรรมแบบ
ก็เหมือนแม่แหละตอนแรกอะแม่เล่นหอแต๋วแตกไป
เธออย่าพูดอะไรอุบาทนะ เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้เลือกได้แล้ว เว้ย แม่ก็ทำหมดแต่พอ แม่แบบ เออ
โซบ้านนอกสมัยก่อน ข้าวไข่เจียวให้ทำมาเดินทั้งวันทั้งคืน
เพื่อนกันเฉพาะวันพระ เออทั้งหมดแต่พอเป็นแต่พอเป็นคุณมดดำ
อะไรมีหมด เออนะขึ้นรถกลับด้วย อีบ้า เบรกสักครู่ฮะ เบรกสักครู่นี่คุณผู้ชมแซวนะบอกว่าเห็นนมพี่ นี่พี่หนุ่มไม่อยู่เดี๋ยวหนูต้องช่วยปกป้องแม่ก่อน ดู
เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวฮะเซ็กซี่เหลือเกิน
อะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างยังอยู่กับน้องชมพู่เหมือนเดิมนะครับ

น่ารักอะ น้องเวิร์กเขาก็ไปงานแทนนั่น

นี่ดูฮะโอ๊ยแม่ไม่ไหวนะครับ
เป็นคู่รักที่หลายคนต่างเฝ้าลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีนะ
สำหรับณเดชน์คูกิมิยาแล้วก็น้องยายารัสยานะครับ
แถมตอนนี้เนี่ยยังมีโมเมนต์หวานข้างรัก

ได้เผยเรียกน้ำย่อยให้ชาวเอ็นไวพร้อม
แคปชั่นว่าอยากเกิดเป็นปลาทู
อย่างน้อยก็โดนพี่แบกเลาะกล้าง
ไม่ต้องมาเติมเติมเน็ตนะฮะ
ด้านสาวชมพู่ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่า

อันนี้เลิศสุดที่ล่าสุดยายาเขา

ผู้จัดการบอก แกะแบบเซียนมากอะ เป็นพระเอกที่ติดดิน
จริงเป็นคนที่แบบติดดินแบบไม่ประดิษฐ์อะ อ่าฮะของจริงอะณเดชน์
ของจริงหล่อจริงอะไรจริงแล้วก็
ไปกันต่อที่ยายวุ้นเส้น

จนมีแต่ข่าวเรื่องนี้เรื่องอะไรคุณผู้ชมลองฟัง
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมา
โดยตอนนี้เนี่ยก็มีแฟนหนุ่มเข้ามาดูแลหัวใจเรียบร้อย

หมายที่ชัดเจนบางคนรู้เร็วตั้งแต่เด็ก

เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยมันมีเยอะมากเลย
ตอนนี้เรื่องผู้ชายไม่น่าเป็นห่วงแล้วพี่วุฒิบอกนะคะ
สมัยก่อนเป็นเรื่องในชีวิตเลยไหม

เขาก็ตอบชัดเจนสัมภาษณ์อยู่เรื่องเดียว ครับ
คือตรีมของชีวิตวุ้นเลยแหละอันนี้
เขาบอกวุ้นรู้สึกว่าเข้ามาในวงการทำไม
เรื่องหลักของชีวิตเรามันมีแต่เรื่องความรักเหรอ

แต่ตอนนี้เนี่ยหลายคนไม่โฟกัสเราเรื่องความรักแล้ว
เขาบอกว่าเราภูมิใจนะที่คนมองข้ามเรื่องนี้
ไม่ใช่ความรักไร้สาระแต่ไม่ต้องให้คนทั้งประเทศมาพูดถึง บอกเลย
หล่อมาก ดูออร่าพุ่งนะ ใช่

เนียน ตัวจริงหล่อกว่าในกล้องแบบเยอะเลยอะ หล่อเลย ขาวจั๊ว

แล้วโงเห้งดีด้วยนะโงเห้งดีมากเลยผู้ชายคนนี้
บอกเขาเป็นคนน่ารัก อืมแต่ต้องเงียบๆอะยายวุ้นต้องไม่ประกาศ
ตามอะไรปกติของ เธอบอกคุณแม่ไหนบอกให้แต่งจะ
เรื่องนี้อย่าเพิ่งเปิด อะไรแต่งแต่งแต่งแต่งฉันไม่เคยบอกว่าแต่งแต่งแต่งแองจี้พูดไปเรื่อยนะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม
สวัสดีค่ะ